พออยู่วิทยาคดีนั้นผ่านมาก็ ร่วมสิบปีแล้ว ปีห้าห้า

สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก็ร่วมร่วมสิบปีแล้วนะ เกือบเกือบเกือบแปดเก้าปี

จนถึงวันนี้ครับล่าสุดคำสั่งอัยการเมื่อเช้าของ
เรา คิดอยู่แล้วไหมว่ามันจะต้องออกลูกนี้คิดอยู่แล้วไหมหรือว่ามัน มันเป็นเหตุการณ์ผิดธรรมชาติมันควรจะไม่ ใช่
เราคาดเดาอยู่แล้วว่าต้องเขาเขาปล่อยให้อายุให้อายุความขาดอายุความไงเราคาดเดาแล้ว
ห้าปีเราก็รู้แล้วอายุความเนี่ยเมื่อเขาหนีไปหยุดไป
ต่างประเทศนะผมผมคิดว่าเราคาดเดาเดี๋ยวว่าต้องรอให้อายุขาดอายุฟาร์ม
แล้วให้รอจำหน่ายคดี เราคิดอย่างนั้นอยู่แล้ว
แต่ไม่คิดว่าจะจะจะยกเลิกยกฟ้อง เร็ว ช่วงเวลายัง ชื่อทางญาติญาติผู้

ของผู้ต้องหาว่าเราจะไม่ฟ้องคดีแพ่งและอาญาไง
ที่จะฟ้องตามกฎหมายอาญานะให้เขาฟ้องฟ้องร้องเอง
ไม่ได้เจอเจอเฉพาะที่มีกับ
เจอเจอกับพ่อแม่กับที่มางานศพอย่างเดียว

ตอนที่มาทำศพที่วัด วัดทองอะ

ครับเพราะเราไม่มีธุระไม่มีอะไร
แล้วไง ก็ ก็ต่างคนต่างอยู่ไปก็เราได้แต่ฟัง
เขาไม่มีภรรยาทางทาง
ก็เหลือผมกับเป็นพี่ชายคนโต
แล้วก็มีพี่กับพี่น้องอีกสี่คน

ก็คือพอพอใจในสิ่งที่ได้รับมา

ที่เหลือก็อยู่ที่ว่าจะทำยังไงต่อไป